เมื่อ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมมันมีเหตุทะเลาะวิวาทกัน
แล้วทีนี้มีผู้ชายอยู่หนึ่งคนอายุ สามสิบหก ปีโดนลูกหลง ค่ะ

แม่ของผู้เสียชีวิตนี่แหละกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผ่านมาตั้งนานแล้วอะทำไมยังจับคนที่ยิงไม่ได้เลย
ตอนนั้นก็บอกแค่ว่าลูกแม่เนี่ยโดนลูกหลง

แต่ว่ามีคำอธิบายมาจากฝั่งตำรวจด้วยครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นก่อนฮะ

ว่าแล้ว สิบห้าเมษาฉลองสงกรานต์
เขาฉลองสงกรานในหมู่บ้านหนองโพนตะบนหนองสิมที่อุบลราชธานี
ทีนี้พอทะเลาะวิวาดกันมีปืนดังขึ้นมา
มีคนโดนยิงแล้วเสียชีวิตคือนายสำเนียงคำน้อยอายุสามสิบหกปี

แม่ของในสำเนียงชื่อแม่เตียงทองเล่าให้ฟังนะ
แม่เนี่ยเปิดบ้านเป็นร้านขายของชำห่างจาก
ตรงนี้ที่จัดงานตรงนี้ร้อยเมตรเอง
ก่อนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนแม่ได้ยินเสียงดังโวยวาย
ลูกชายแม่ก็คือสำเนียงออกไปดู Open and
ไม่นานนักก็มีชาวบ้านวิ่งมาบอก
แม่ติงทองแม่ติงทองลูกแม่โดนยิง
ต่อมาครับ ไปถามชาวบ้านถึงเหตุทะเลาะวิวาท ไม่มีใครรู้เลยอะไม่มีใครรู้สาเหตุ บอกแต่เพียงว่า คุณสำเนียงลูกชายของแม่เตียงทองเนี่ยโดนลูกหลง ถอนไว้
แล้วตำรวจก็บอกกับแม่เตียงทองว่า
แม่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้วนะ
แต่แม่เตียงทองก็ยังไม่รู้ว่าใคร

ล่าสุดตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ว่าตำรวจเนี่ยอาจจะลืมมั้งลืมแจ้งให้แม่เตียงทองรู้ครับ
เตียงทองก็ขออโหสิกรรมให้ให้กับคนก่อเหตุ

ตำรวจภูทรเขมราชยืนยันว่าก็แกะรอยหาเบาะแส
จนออกหมายจับผู้ก่อเหตุสี่คน

แล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยครับ
จากการสอบสวนเนี่ยผู้ก่อเหตุอ้างว่า
รุ่นน้องโดนวัยรุ่นเจ้าถิ่นทำร้าย

แล้วก็เอาปืนยิงใส่กลุ่มคู่กรณี
แต่ตอนยิงไปอาจจะยิงมั่ว

พอยิงเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีไป

ด้านผอสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ได้แจ้งสิทธิเยียวยาจากรัฐ
ให้กับแม่เตียงทองแล้วครับ
เพราะถือเป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนั่นเองฮะ